คุณผู้ชมคะมาดูคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกมุกดาหาร
ช่วงเวลานี้สำคัญอยากให้คุณผู้ชมติดตามเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลาของการแจ้งข้อกล่าวหาในคดีหลัก
ก็คือประเด็นการเสียชีวิตของน้องเลยนะคะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคดีรอบนอกข้างเคียง
สัปดาห์ที่แล้วลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่ถูกแจ้งข้อหานัก
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทีนี้ค่ะป้าแตนภรรยาของลุงพล
ซึ่งก็คือเป็นป้าของน้องชมพู่เนี่ยถูกแจ้งข้อหาเหมือนกัน
แล้วก็นัดหมายวันนี้สิบโมงให้ไปที่สพกกตูม
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะคะดังนั้นก่อนจะไปที่สพกกตูม
ตามนัดหมายทนายความไปหาที่บ้านก่อนก็ไปพูดคุยซักซ้อมกันก่อน
ทนายรัชพลศิริสาครค่ะไปถึงบ้านของป้าแตนลุงพล
ตั้งแต่เช้าแปดโมงครึ่งก็เป็นตัวแทนของทนายตั้มนะคะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่า
ทนายตั้มรับเป็นทนายความให้กับลุงพลกับป้าแตน
แต่ว่าทนายรัชพลไปแทนก็ไปซักซ้อมการให้การค่ะ
ก็ไปเจอป้าแตนนะคะนางสมพรหลาโพนะคะ
เพราะว่าป้าแตนเนี่ยถูกพนักงานสอบสวนสพกกตูม
เรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ก็คือตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา๑๐๕
ที่ระบุว่าผู้ใดกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณที่พบศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพ
หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปี
หรือปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ถ้าการกระทำตามวักหนึ่งที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
เป็นการกระทำโดยทุจริตเพื่ออำพรางคดี
ต้องระวังโทษเป็นสองเท่าตามที่บอกไปเมื่อสักครู่
อกจากนี้ยังถูกแจ้งข้อหาตามมาตรา แปดสิบสาม ประมวลกฎหมายอาญาค่ะ

ในกรณีความผิดใดที่เกิดขึ้น
โดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ผู้ที่ได้ ร่วมกระทำความผิดด้วยกัน นั้นเรา ก็จะเป็นคน ที่ดูแลแล้วก็

ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น
ทีนี้ก็ไปซักซ้อมกันก่อนป้าแตนก็เลยออกมาใส่บาทก่อนเลยนะคะ
พระสงฆ์สี่รูปนะคะแต่ป้าแตนก็ดูหน้าตาแจ่มใสไร้กังวล
หน้าบ้านก็ยังมีกลุ่มยูทูบเบอร์มาเกาะติดชีวิตความเป็นอยู่ของลุงพลป้าแตน
วันนี้ก็มากันเยอะหน่อย ส่วนกำลังใจก็มีค่ะ
ตาชาญค่ะคุณตาของน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
ก็มาให้กำลังใจเหมือนกันคุณตายืนยันมาตลอดว่าไม่ว่าลูก
หรือลูกเขยคนไหนไม่ได้มีใครทำให้น้องชมพู่ตาย
ตาชาญก็ย้ำแบบนี้มาตลอดตาชาญก็เลยไม่เชื่อว่าป้าแตนจะเกี่ยว
เชื่อว่าลุงพลจะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็เลยมาให้กำลังใจ
ลุงพลก็สักการะสารพระพรมที่หน้าบ้านนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ออกจากบ้านเก้าโมงครึ่งไปที่สพกกตูม
เพราะว่านัดที่สพกกตูมนัดกับตำรวจไว้สิบโมง
กลุ่มยูทูบเบอร์ก็ตามไปด้วยค่ะ ทนายรัชพลก็เลยให้ข้อมูลกับนักข่าวแบบนี้นะคะ
คือบอกว่าประเด็นป้าแตนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตำรวจมีหลักฐานอะไร
ที่มาแจ้งข้อหาเพราะตำรวจไม่บอกอะไรเลย
แค่เรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาแต่ทนายความบอกว่าไม่กังวลนะคะ
ถ้าจะต้องประกันตัวป้าแตนเนี่ยเตรียมหลักทรัพย์มาพร้อมแล้ว
และโทษของข้อหาที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ทนายความบอกว่ามองแล้วว่ามันไม่ใช่ข้อหาที่ร้ายแรง
และโทษมันก็ไม่ได้หนักอะไร พร้อมที่จะประกันตัวป้าแตนออกมา ครับ
แตนก็บอกว่าตอนที่รู้ข่าวว่าตัวเองถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็งงเหมือนกัน
ที่ผ่านมาก็ได้แต่ให้กำลังใจสามีก็คือลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
แตนบอกว่าบอกตรงเลยว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะโดนด้วย
แตนก็พร้อมที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
พร้อมที่จะต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าไม่เคยคิดร้ายกับหลาน
ลุงพลก็เครียดอยู่บ้างแต่ทั้งคู่ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนก็ยืนยันว่า
พร้อมจะสู้คดีค่ะ ครับ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรทำไมมาถึงเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีความกังวลบ้าง แล้วก็ยิ่งมีข่าวว่าจะมีถึงลูกเราอะไรเราอย่างเงี้ย ก็ให้มันเป็นตามกระบวนการเราไปเราก็พิสูจน์ตัวเองไป ก็ป้าก็บริสุทธิ์ใจทุกครั้งค่ะ แล้วก็ป้าก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างเกี่ยวกับหลานตัวเอง ก็ส่วนนี้เราก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ท่านทำงาน แบบรอบคอบแล้วก็รัดกุมนะครับ เพราะว่า
การรับทราบข้อกล่าวหาของป้าแตนเนี่ยค่ะก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรสักประมาณสองชั่วโมงกว่าๆได้ค่ะ
แตนออกมาก็ดูสีหน้าไม่ค่อยกังวลอะไรมากนะคะ
ก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์นำดอกไม้มาให้กำลังใจเพื่อสู้คดี

หลังจากที่รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีกำลังใจไป
แตนเปิดใจบอกว่าตราบใดที่มันยังเป็นคดีอยู่เนี่ยค่ะ
มันก็ยังสบายใจไม่ได้หรอกก็ต้องสู้กันต่อไป
อะไรที่ไม่ได้ทำก็ปฏิเสธไปแต่ตอนนี้เป็นห่วงมากก็คือลูกนะคะ
ลูกของตัวเองกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอยากจะฝากอะไรถึงใครไหม อืม
แตนบอกว่าไม่ฝากเพราะคิดว่าเขาก็คงดูอยู่
ตราบใดที่เรามีคดีอยู่เราคงไม่สบายใจนะคะ
แต่ว่าเราก็สู้ไปตามกระบวนการเพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว
เราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ปฏิเสธ แล้วก็ ตั้งสติแล้วก็สู้นะคะ

มีอะไรจะฝาก

ก็
ดีกว่าค่ะคิดว่าเขาคงดูอยู่ สู้ๆค่ะสู้
ทนายรัชพลก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนตามกฎหมายนะคะ
ทนายบอกว่าวันนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีการประกันตัว

แต่วันที่เจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้อัยการจังหวัดมุกดาหารจะส่งสำนวนฟ้องคดีป้าแตนให้ศาลจังหวัดมุกดาหารวันนั้นแหละค่ะ
กันยายนนั่นแหละค่ะต้องเตรียมหลักทรัพย์
เนื่องจากศาลจะวินิจฉัยว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่นะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีเจ็ดกันยายน
ส่วนคุณแม่ของน้องชมพู่ค่ะนางสาวิตรีวงศรีชาเมื่อเช้าก็ไปถวายสังขทานที่วัดภูผาแอก
แม่ก็บอกว่าแม่ทำบุญตามปกติอยู่แล้วไม่ได้สร้างภาพลักษณ์ไม่ได้เสริมดวงอะไร
สำหรับคดีนี้ที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อหาไปด้วยเนี่ยแม่ก็บอกว่าสุดท้ายถ้าใครทำผิดก็หนีกฎหมายหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น
คนผิดก็ต้องรับโทษแม่ก็ยืนยันคำเดิมก็คือเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ถ้าพี่สาวไม่ได้ทำซึ่งก็หมายถึงป้าแตนเนี่ยถ้าพี่สาวไม่ได้ทำก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราทุกๆคนค่ะ
พ่อกับแม่กับดิ้งก็ พิสูจน์ตัวเองมาแล้วช่วงแรกๆ สามสี่ เดือนแรกๆนี่คือหนักมากๆ
แต่เราไม่ได้เรียกร้องให้สื่อตามเราไปที่สถานีตำรวจ
ไม่ได้มีบริการดที่ มารุมล้อม
ซึ่งพวกเราไปทุกวัน

หรือว่ามีบริวารคอยถ่าย ติดตามตามติดชีวิต
เราไม่ได้มี คนที่จะสื่อให้สังคมรู้
หรือว่าไปตั้งแต่สิบโมงยันสองทุ่ม

แม่ตัดความรู้สึกส่วนตัวโกรธเกลียดออกไป

บริสุทธิ์หรือเปล่ามากกว่า
ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะส่วนความรู้สึกส่วนตัวก็แยกออกอีกส่วนหนึ่ง
คือหนึ่งในสี่ข้อหาที่ ลุงพลหรือว่านายชัยพลถูกแจ้งเนี่ย

ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพศพก่อนมีการชนะสูตร

ซึ่งภรรยาของนายชัยพลก็คือป้าแตนเนี่ย

ก่อนจะเจอศพที่ภูเหล็กไฟเนี่ย

ไปนอนเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
มีใครกระทำแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

ซึ่งตอนนี้เป็นที่ปรึกษาทางคดีให้กับ

แล้วก็เป็นคนแรกนะฮะที่เคยออกมาฟัน

บอกว่าจะมีเทวดากับนางฟ้าเนี่ย

ก็คือเส้นผมไม่มีรากสามเส้น

ซึ่งเป็นหน้าที่ของป้าแตนที่ต้องไปตอบให้ได้ว่า

คือป้าแตนเนี่ยพูดมาตลอดว่าไม่เคยขึ้นเขา

ซึ่งวันนี้ป้าแตนก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแล้ว
หลังจากนี้ก็คือต้องพิสูจน์ตัวเอง

คดีนี้เชื่อว่าพนักงานอายการ

ต้องเชื่อมั่นในหลักฐานไม่อย่างนั้น
คงไม่มีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย

นายชัยพลเพิ่มและคดีนี้
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่สุด

กันอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าในคำให้การของ
สำคัญว่า มีคน ยอมรับว่า บุคคลที่เป็น
ผมเชื่อว่าการที่พนักงานอัยการเนี่ย สั่งให้พนักงานสอบสวนมาแจ้งข้อหาเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาต้องประชุมกัน กันดีแล้วแล้วก็ตรวจพยานหลักฐานจนจนครบถ้วนแล้วนะ

คดีนี้ไม่ว่าใครทั้งฝั่งเขาทั้งฝั่งเรา
ทั้งทีมทนายฝั่งเขาทีมทนายฝั่งเรา

ส่วนพยานบุคคลที่จะเอามาเอามาพูดเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบ
ให้มันสอดรับกับกับผลนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นเอง
ขณะที่ทนายเดชากิติวิทยานันท
ประธานทนายเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะครับ
บอกว่าการแจ้งข้อหากับป้าแตนเนี่ย ทั้ง

นั่นเท่ากับว่าตำรวจหรือว่าพนักงานสอบสวน

ของเส้นผมที่เจอว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นทางสายแม่ของน้องชมพู่
แล้วก็เป็นการไปตรวจซินโคตรอนเพิ่มเติม
ซึ่งป้าแตนก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหา
แต่ว่าก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลต่อไป
ฟังทนายเดชานะครับ ฟังป้าแตนไลฟ์สดนะแกบอกแกไม่ได้ทำแกถูกกลั่นแกล้ง เห็นชื่อคนแจ้งก็รู้แล้วนะเออก็เป็นใครกับน้องเขาอันเนี้ย นะกรรมจะตามทันผมก็ไม่รู้ว่ากรรมจะตามใครนะ
ตามคุณป้าหรือตามแม่สาวิตรีก็ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้

เห็นแล้ววันนี้สิบโมงเช้าเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กนะ

ก็ทนายความก็พูดมาแล้วเป็นไงมันตรงไหมล่ะ
เขาบอกหลักฐานอ่อนเหมือนกันไหมแน่นปึ๊ก
เขาบอกว่าไปไม่ถึงศาลก็ตอนนี้ก็ไปไม่ถึงอายการครับถึงแล้ว
เขาบอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าก็แจ้งไม่ได้ก็แจ้งแล้ว
ก็ลองคิดดูว่าผลคำพูดเขาเป็นไงอะ
ถ้ามั่นใจแล้วทนายสิทธาทำไมไม่มา
ทำไมต้องให้ทนายรัชพลมาขัดตาทัพ

ไหนคุณบอกว่าหลักฐานอ่อนไง เห็นไหมเพราะเขาไม่อายถ้าถามผมอะ